แกนนำนปชและแนวร่วมทั้งห้าคนได้ถูกควบคุมตัวไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
หลังจากที่ศาลฎีกานะคะได้มีคำพิพากษาให้จำคุกเป็นเวลาคนละสองปีแปดเดือน
จากคดีที่ไปปิดล้อมบ้านพักสี่เสาเทเวศของอดีตองคมนประธานองคมนตรีค่ะ
ขณะที่นายจตุพรพรหมพันธ์ก็เตรียมทำใจรับคำพิพากษาของศาลแล้วนะคะ
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
ตลอดเวลาในการต่อสู้ของผม ยังสามารถสบตาพี่น้องประชาชนผู้ร่วมอุดมการณ์ได้ตลอดเวลา
ยังมองหน้าตัวเองในกระจกได้ทุกวันโดยไม่รู้สึกกระดากอาย เพราะมั่นใจว่าไม่เคยเบียดบังผลประโยชน์ทรัพย์สิน ชีวิตและอิสรภาพของประชาชน
ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านอีกครั้ง เมื่อครบวาระตามคำพิพากษา ผมจะกลับมา และสัญญาว่าจะกลับมาแบบแข็งแกร่งกว่าเดิม
ให้ลมพัดพาใจ นายณัฐวุฒิใสยเกื้ออัดคลิปอำลาผู้สนับสนุน
ก่อนที่สารดีกาจะมีคำพิพากษาจำคุกตัวเขาพร้อมแก่นำนปชคนละสองปีแปดเดือน
ในคดีบุกรุกและชุมนุมปิดล้อมบ้านพักสี่เสาเทเวศของพลเอกเปรมติณสูลานนท์
อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลังศาลเห็นว่าจำเลยทั้งห้าราย
ประกอบด้วย นายวีรการมุสิกพงศ์ นายณัฐวุฒิใสเกลือ นายวิภูแถลงพัฒนภูมิไทย
นายแพทย์เหวงโตจิราการและนายนพรุษวรชิตวุฒิกุล
มีพฤติการมั่วสุมประทุษร้ายต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่
จนเกิดการประทะบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย ทำให้เกิดความวุ่นวายทำลายความสงบเรียบร้อย
เป็นเหตุร้ายแรงจึงไม่มีเหตุให้รอลงอาญา
พร้อมนำตัวทั้งหมดส่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพทันที
ด้านนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชที่เดินทางมาร่วมให้กำลังใจวันนี้
ระบุหลังเข้าฟังคำพิพากษาว่าทำให้ต้องกลับไปจัดการชีวิตส่วนตัวให้เรียบร้อย
เพราะยังเหลือคดีบุกบ้านสี่เสาเทเวศของเขาอยู่ในสำนวนคดีที่สอง
และกำลังรอคำพิพากษาเช่นกัน ขณะเดียวกันยังยืนยันจุดยืนเรื่องประชาธิปไตย
แต่ตอนนี้ต้องเอาบ้านเมืองให้รอดก่อน คือผมอ่านคำฟังคำวินิจฉัยวันนี้ผมเข้าใจ
ผมแค่แตกต่างเรื่องเวลาเท่านั้น
และก็ยอมรับความจริงว่าเวลาที่ผมพอเหลืออยู่มาก

เชื่อว่าผู้ต้องขังทั้งหมดคงใช้เวลาในการปรับตัวไม่นาน
เพราะเคยถูกคุมขังที่เรือนจำแห่งนี้มาแล้ว
ตามขั้นตอนปฏิบัติจะต้องถูกคุมขังที่แดนสอง
ซึ่งใช้เป็นพื้นที่ห้องกักโรค
สำหรับผู้ต้องขังใหม่เป็นเวลาสิบสี่วัน
ตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้า.
เมื่อครบกำหนดจึงจะแยกไปแดนคุมขังต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน